ไม่รู้จะใช้คำว่าย้อนสอนหรือว่าตัดถนนดี
จะเป็นการตัดมากกว่าเขาต้องการตัดข้ามไปอีกหนึ่งเลน

คืออันตรายมากถึงมากที่สุดเลย
แล้วมันมีจุดมุมอับเพราะว่าบิ๊กไบท์เขาขับ

แล้วกระบาดที่ขับตรงมาเนี่ยมองไม่เห็นนะครับ
เป็นเฟซบุ๊คของกลุ่มงานจราจรนะฮะ

ต้องการจะตัดไปอีกฝั่งหนึ่ง

พุ่งชนเต็มแรงจนเสียชีวิต
เมืองต้นตำรวจได้สันนิษฐานว่า
น่าจะเกิดจากการที่เจ้าตัวเองเนี่ย

จนกระทั่งขับออกไปกลางถนน
แล้วก็ชนสนั่นแล้วก็เสียชีวิตเลยนะครับ

เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดเช่นเดียวกัน

นี่ฮะกระเด็นตัวลอยไปเลยนะครับ

รถกระบะไปพุ่งชนกับรถจักรยานยนต์

ใต้ทางด่วนพิเศษมอเตอร์เวย์ที่กำลังก่อสร้าง

คนขี่รถสักครู่นั้นคุณผู้ชมที่เห็นใส่เสื้อเหลืองสองคน

เลี้ยงเหล่าลาพะอายุเจ็ดสิบแปดปี

แล้วก็นางประเทืองจันเผือกอายุเจ็ดสิบปี
เพื่อนบ้านนั่งซ้อนท้ายมา
สภาพศพนี่คอหักแขนขาหัก

เนี่ยหน้าฉีกแบบเปิดขึ้นมาเลย

แล้วก็เด็นไปอยู่ตรงกลางตรงนี้เลยนะครับ

เพื่อไปทำงานในตัวเมืองนี่ฮะ

เขากำลังจะตัดเลยเห็นไหมอืม

คือคนขับเนี่ยรถกระบะกำลังจะเข้าเมือง
พอมาถึงจุดนี้เขาเห็นรถจักรยานยนต์ตัดหน้าแบบกระทันหันแล้วเขาเบรกไม่ได้แล้วอะครับ
ก็เลยพุ่งชนอย่างแรงทำให้ทั้งคู่เสียชีวิต
แล้วก็จะมอบให้ทางด้านของประกันภัยก็ดูแลรับผิดชอบครอบครัวของผู้เสียชีวิตต่อไป
นะครับเอาก็ย้ำเตือนคุณผู้ชมนะฮะขับรถต้องระวังกันด้วย
สุดท้ายเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่เคารพกฎจราจร
คุณเองก็จะสูญเสียนะครับ